ของผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกหลายมุมทีเดียวนะคะ
มีหลายคนที่เขาไม่สามารถที่จะกักตัวอยู่กับบ้านได้
ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยในรถแท็กซี่นะคะ
อย่างแท็กซี่รับจ้างคนนี้ค่ะอายุห้าสิบสองปี
ติดโควิดแล้วไม่สามารถที่จะกักตัวอยู่บ้านได้
ก็กักตัวในรถแท็กซี่ของตัวเอง
ใช้วิธีว่าขับไปเรื่อยค่ำไหนก็นอนที่นั่นนะคะ
แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงนะคะ
อาการหนักมากต้องการความช่วยเหลือค่ะ

ใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะค่ะคุณนัทพงศ์
แล้วเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันยูเข้าไปช่วยนะคะ
เป็นแท็กซี่โตโยต้าสีชมพูท้ายรถปิดประกาศเอาไว้บอกว่า
งดรับผู้โดยสารนะคะ
ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้

คุณธนโชธค่ะอายุห้าสิบสองปี

เล่าให้ฟังบอกว่าเริ่มมีอาการเป็นไข้
ตัวร้อนไอก็เลยไปตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับเข้าบ้านอีกเลย

ก็ใช้วิธีกักตัวอยู่ในรถแท็กซี่เนี่ยค่ะ

จนกระทั่งเมื่อวานนี้เพิ่งทราบนะคะว่าติดเชื้อโควิดแต่
อาการเริ่มรุนแรงทั้งแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็พยายามจะขับรถไปโรงพยาบาลใกล้ๆที่ใกล้ที่สุดนะคะแต่เขาบอกไปต่อไม่ไหวจริงๆค่ะทางร่วมกตัญญู
ประสานขอรถกู้ชีพโรงพยาบาลชนประธานปากเกร็ดมารับตัว
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจร่างกาย

แต่ว่าเกิดการเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ทางศูนย์เนี่ยบอกว่าให้คนขับรถแท็กซี่เนี่ย
ชาวบ้านต้องเข้าไปช่วยกันเจรจานะคะ
เพราะว่าคนขับแท็กซี่คันนี้เริ่มอาการไม่ดีแล้วนะคะ
จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ประจำรถก็ตัดสินใจ
เอาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล

ความคืบหน้าล่าสุดที่แจ้งเข้ามานะคะ
คนขับรถแท็กซี่คันนี้ติดโควิดสิบเก้าคันนี้นะคะต้อง
ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนประธาน
เพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ยังพูดสื่อสารได้แต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์